มีเหตุช็อกเกิดขึ้นกับผู้ชายคนหนึ่งนะฮะอยู่ดีภรรยาก็นอนเสียชีวิตไปเลย
อืมอ่ายังมีลูกเล็กเล็กเลยนะฮะค่ะลูกสาววัยเดือนเดียวเพิ่งคลอดอะ
อ่าที่ภรรยาเลี้ยงอยู่ที่ห้องพักทุกวันเนี่ย กลับมาดูเห็นภรรยาเงียบไปเนี่ย
เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งว่ามีผู้เสียชีวิตก็ไปตรวจสอบ นี่ฮะเสียชีวิตอยู่บนเตียงแบบนี้
นางสาวบุหลันโพชัยอายุสามสิบสองนะครับ

แล้วมีลูกสาวอยู่หนึ่งเดือนนอนร้องไห้อยู่ข้างฮะ
คือเด็กยังเล็กมากครับเล็กจนไม่รู้ว่าคือแม่เสียชีวิตแล้ว

บอกว่าภรรยาเลี้ยงลูกอยู่ที่ห้องพักแห่งนี้นี่แหละนะครับ

วันนี้เจ็ดโมงเช้าเขาออกไปทำงาน

แต่ภรรยาบอกว่าปวดเข่าเดินไม่ไหว
จากนั้นบ่ายสามครึ่งช่วงนั้นพักเบรกงาน
โทรมาหาภรรยาอีกทีนึงแต่ทีนี้ไม่รับสาย
ก็พยายามโทรหาเป็นสิบสายนะครับ

พอมาถึงพบว่าลูกนอนร้องไห้เสียงดัง

เอานมให้ลูกกินเสร็จ ลูกหยุดร้องไปจับตัวภรรยา

สาเหตุคาดว่าเนื่องจากภรรยาคลอดลูกก่อนกำหนดนะครับ
แล้วก็ความดันสูงด้วยขาดเกลือแร่ด้วย
อาจจะเกิดอาการช็อกจนเสียชีวิต
นะครับส่วนทางญาติญาติก็มาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณจากจุดเกิดเหตุแล้ว
ครับแล้วก็รับศพไปบำเพ็ญกุศลที่อำเภอหนองกี่บุรีรัมย์บ้านเกิดแล้วนะฮะ แสดงความเสียใจด้วยนะครับ